คืบลุงเหรอคืบคืบไปกัน
สองคืบหรอ โอ้ นี่เต็มแฮกเนาะเอาแขนขึ้นอ้อนเทียบพอละ เจ๊แขนอ้อน ปี
โหคนหนุ่มที่ขี่จักรยานผ่านไปผ่านมามาขอดูของลุง
ลุง ผมสู้ไม่ได้เลย

ไม่สู้ถ้าใหญ่เท่าที่ลุงถือเนี่ยผมไม่สู้นะ

กล้วยจริงคุณผู้ชมไม่ทะลึ่งตึงตัง

กล้วยจริงก็เห็นอยู่ดูมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ลุงบอกว่ากินสองคนเนี่ยบะเซี่ยงนะคุณลุงเป็นคนพยาวนะ
กินสองคนบ่เสี่ยงคือกินไม่หมดนะสองคนเนี่ย ถ้ากิน คนเดียวก็จุกเลย เออ แล้วก็เมื่อกี้เห็นสาวๆไหม สาวๆเดินกินไม่หมด เนี่ยจุกเลยวันนั้นคงไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้งคะเนี่ยเออ
ลุงขอดูหน่อยสิขอจับของลุงหน่อย

นี่เป็นกล้วยหอมยักษ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่เราบอกแหละโอ้โหมันใหญ่เท่าแขนจริงนะ
เส้นรอบวงได้ สามถึงสี่ นิ้ว
ยาวประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
พี่กล้ามใหญ่คนนี้บอกไม่สู้ลุงเลย
ไม่สู้เขาบอกว่าจริงมันดูเหมือนกล้วยทั่วไปนะ
แต่ความแปลกของมันก็คือความใหญ่นั่นแหละ
คือมันใหญ่กว่ากล้วยปกติ สองถึงสาม เท่าตัว

เป็นของคุณลุงนายออสสองคำชุมค่ะอายุเจ็ดสิบปี
อยู่ในชุมชนบ้านท่าที่ตะมนต์เวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เล่าแบบนี้ญาติปลูกกล้วยหอมเอาไว้แล้วเอามาแบ่งให้
ตัวเขาเองก็ไม่รู้หรอกนะว่านี่มันเป็นกล้วยสายพันธุ์อะไร
จะเคยเห็นเหมือนกันกล้วยยักษ์แบบครั้งแรกอยู่มาเจ็ดสิบปี
ไม่เคยเจอมาก่อนแต่ยังไม่กล้ากินนะใครที่ชอบเรื่องตัวเลขก็
เขาบอกว่าแหมมาตีเลขกันใหญ่เลยบางคนมาส่องเลขในผลกล้วยยักษ์
ก็มี ด้วยเนอะแต่ไม่รู้เขาเห็นอะไรนะคุณบุ๊คครับ
คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าขวัญไม่เห็นอะ เห็นอะไรอะ
ไม่รู้อยากได้เลขไง เหรอผมเห็นแต่ก็ที่คุณบอกไง
รอบวง สามถึงสี่ นิ้วยาว ห้าสิบ เซนอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็แล้วแต่ละกันนะคุณผู้ชมยิ่งใกล้ด้วยนะ
เขาก็ตีกันได้หมดนะคะว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
ลองดูดิทาบกันเข้าไปอีกทาบแขนกันดูมาใหญ่จริง
เริ่มเทิมถ้ำเลยนะฮะโอ้กล้วยพันธุ์อะไรนะคุณนะ
เราเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่มีรู้นะกล้วยพันธุ์อะไรนะ
โอ้โ หกิน ไม่หมดคนเดียวนะครับ เออ ค่ะ